เมนูที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางร้านคือเมนูอะไรครับ

แล้วมันพิเศษยังไงครับคุณแม่ทำไมคนถึงชอบแล้วก็โด่งดัง
อันนี้ต้องต้องมาลองทานดูว่ามันพิเศษยังไง
เพราะว่าเราทำไม่เหมือนใครมันนุ่มแล้วก็กรอบ

แล้วก็พอพะโล้เป็ดเสร็จแล้วก็เอาน้ำพะโล้นำมาทำเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว
เอาน้ำพะโล้มาทำน้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วใส่กระดูกเพิ่มเข้าไป

จริงแล้วทางบ้านโฮเมสเนี่ยอาหารจะเป็นสไตล์ไหนครับ
จริงมันจะฟิวชั่นแต่มันจะออกไปทางฝรั่งหน่อยออกไปทางอิตาเลียนหน่อย
แต่ว่ารสชาติมันก็จะเป็นอิตาเลียนที่เป็นรสบ้านเรา
มันตรงที่ว่าในพื้นที่ location ที่เราอยู่เนี่ยเป็นเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ไทยยวน สระบุรีครับผม
เราก็เลยทำให้ คอนเซปต์ร้านหรือรูปแบบร้านเป็น
บ้าน สวัสดีแฟนๆรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องทุกคนนะคะ
กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์ทางหน้าจอไทยรัฐทีวี
ทั่วฟ้าเมืองไทยส่งตรงความอร่อยถึงหน้าจอ
หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะเฮียน็อตของเรา

สัปดาห์นี้ก่อนจะตีรถกลับกรุงเทพ
ขอแวะปักหมุดเติมพลังกันที่จังหวัดสระบุรีกันสักนิด
ซึ่งแน่นอนว่าจังหวัดแห่งนี้เขาไม่ได้มีดีแค่เรื่องของกะหรี่ปั๊บเท่านั้น
เพราะเรื่องของเมนูเส้นก็เด็ดดวงไม่แพ้กันค่ะ

หมี่เกี้ยวเจ้าเก่าแก่กว่าศตวรรษ
จากร้านเกี้ยวกรอบ หนึ่งร้อย ปีสอพาณิชย์ต่อกัน
เตี๋ยวเป็ดตุ๋นสูตรยาจีนเจ้าแรกของอำเภอพระพุทธบาทที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสถาพร
แหมแค่เห็นตัวอย่างแค่นี้ก็ทำเอาท้องร้องดังไปสามบ้านแปดบ้านแล้วใช่ไหมล่ะคะ
เอาเป็นว่าอย่ารอช้าออกเดินทางไปค้นหาเมนูเส้นในจังหวัดสระบุรี
พร้อมกับเฮียน็อตพิธีกรสุดหล่อของเรากันเลิศ

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
วันนี้นะครับเล่าเส้นเป็นเรื่องของเราเดินทางมาที่จังหวัดสระบุรีนะครับ
ถ้ามาที่สระบุรีหลายคนคงจะนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญออกนะครับ
นั่นก็คือวัดพระพุทธบาทเขื่อนป่าศักดิ์แห่งนี้นะครับหรือทุ่งดอกทานตะวัน
แต่ว่าสระบุรีเนี่ยไม่ได้มีแต่สถานที่ท่องเที่ยวอย่างเดียวที่น่าสนใจนะครับ
สระบุรีแห่งนี้นะครับมีเมนูเส้นเก่าแก่ในตำนานและเมนูเส้นที่น่าสนใจด้วยครับ
เรื่องราวของวันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
เริ่มต้นร้านแรกกันที่อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีก็แล้วกันนะคะ
อำเภอแห่งนี้เนี่ยมีเรื่องราวความเป็นมาและเมนูเส้นเจ้าเก่าแก่ที่น่าสนใจอย่างมาก
แต่คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าทำไมต้องเสาไห้ และที่มาของคำว่าเสาไห้เนี่ยมีที่มาจากอะไร
จากการสืบค้นข้อมูลเราจึงพบว่าเสาให้เนี่ยนะคะเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสระบุรี
ที่แต่เดิมเคยเป็นตัวเมืองสระบุรีมาก่อน โดยตำนานเล่าว่าชื่ออำเภอนี้ได้มาจากตำนานเรื่องเล่าของเสาไม้ตะเคียนทอง
ที่จะถูกนำไปเป็นเสาเอกในการสร้างประสาทราชวังในสมัยสร้างกรุงเทพมหานครเป็นราชธานีค่ะ
แต่สุดท้ายกลับไม่ได้รับการคัดเลือกเสาตะเคียนต้นดังกล่าวจึงลอยทวนน้ำขึ้นมาจมลงในบริเวณคุ้งน้ำป่าสัก
พอตกดึกชาวบ้านในระแวกนั้นเนี่ยก็ต่างได้ยินเสียงร้องไห้ดังขึ้นมาจากคุ้งน้ำ
จนกลายเป็นที่มาของบ้านเสาร้องไห้หรือสาวร้องไห้และต่อมาได้ถูกกร่อนเสียงเหลือเพียงคำว่าเสาไห้ดังเช่นปัจจุบันนั่นเองค่ะ
อำเภอแห่งนี้นะคะไม่ได้มีเพียงแค่ตำนานเสาตะเคียนเก่าแก่อายุกว่า สี่ร้อย ปีเท่านั้น
เพราะในอดีตเนี่ยบริเวณนี้ยังเป็นย่านการค้าที่รุ่งเรืองริมแม่น้ำป่าศักดิ์
และเป็นท่าแวะพักของชาวเรือที่ลำเลียงข้าวสารไปสียังจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วยค่ะ
เป็นถึงย่านการค้าเก่าแก่ขนาดนี้เชื่อเลยว่าต้องมีร้านเส้นในตำนานซ่อนตัวอยู่แน่ๆ
เอ๊ะ ว่าแต่จะเป็นร้านไหนนั้น ขอยกหน้าที่นี้ให้กับนักเล่าเส้นคนเก่งคนนี้เลยแล้วกันค่ะ
เมนูเส้นเมนูต่อไปนะครับเรามากันที่อำเภอเสาให้นะครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอำเภอเมืองของจังหวัดสระบุรีนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นชุมชนเก่าแก่ร้อยปีนะครับซึ่งมีบ้านเรือนเก่าแก่เนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะที่นี่นะครับมีร้านเก่าแก่นะครับเป็นร้านชื่อดังร้านนี้นะครับ
เป็นร้านเกี้ยวกรอบร้อยปีสพาณิชย์นะครับ
เรื่องราวของร้านนี้จะเป็นอย่างไรเกี้ยวจะกรอบขนาดไหนและจะอร่อยแค่ไหน
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับขออนุญาตนั่งด้วยนะครับผม ครับ

แม่มณีนะครับผมเป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่แล้วครับ
รุ่นที่ทำอยู่ในรุ่นสามแล้วค่ะ รุ่นสามแต่คุณแม่คือรุ่นสอง
ใช่ ของร้านเกี้ยวกรอบร้อยปีสอพานิชนะครับผมครับ
พูดถึงจุดเริ่มต้นของร้านนะครับเปิดมาได้ยังไงครับ
เปิดมากี่ปีแล้วจนปัจจุบันนี้ อันนี้เป็นของ ของกงนะคะ
เขาเขาเปิดมาตั้งแต่เขาเริ่มมาจากเมืองจีนนะคะ ครับผม
ก็มาเปิดขายอยู่ทำมาเรื่อยๆจนกระทั่งมีชื่อเสียงนะคะ
อยู่ที่นี่เลยอยู่ตรงนี้ไม่เคยย้ายไปไหนเลย อ่าอยู่ที่นี่เลย
ที่ของเรา ค่ะ ที่ของเราเลย นะครับผมบรรยากาศสมัยก่อน
ร้อยปีที่แล้วแถวนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ คือตรงตรงตรงข้างหน้าเนี่ยนะ
เป็นเป็นร้านค้าของพวกที่มาขายเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเป็นตลาดเล็กเล็ก เป็นแบบโล่งโล่ง เป็นตลาดเล็กเล็กค่ะ
แล้วก็คนมานั่งขายของกันใช่ใช่แล้วอากงก็มาเปิดขายใช่
เกี้ยวตัวนี้ใช่ไหมครับผมบรรยากาศคนก็เดินซื้อของไปซื้อของมา
เรื่องปกติเราเริ่มเป็นตึกนี่เมื่อไหร่ครับ อันนี้เราเฉพาะของเราเอง
เราสร้างของเราเองหกสิบปีที่แล้ว ค่ะ สักหกสิบปีที่แล้ว
เริ่มเป็นตึกอย่างนี้แล้วก็เปิดขายมาโดยตลอดเลยนะครับผม
เมนูที่สร้างชื่อเสียงให้กับทางร้านคือเมนูอะไรครับ เกี้ยวกรอบน้ำจิ้มค่ะ
เกี้ยวกรอบแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนี่เหรอ อันนี้ก็คือขายมานานแล้วด้วย ค่ะเกี้ยวกรอบน้ำจิ้ม
ค่ะขายมานานแล้วค่ะ แล้วมันพิเศษยังไงครับคุณแม่ทำไมคนถึงชอบแล้วก็โด่งดัง
อันนี้ต้องต้องมาลองทานดูว่ามันพิเศษยังไงเพราะว่าเราทำไม่เหมือนใคร อ่า
มันนุ่ม แล้วก็กรอบ เอาล่ะพูดขนาดนี้เดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปดูในครัวได้ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ มีส่วนผสมอะไรบ้างนะคุณแม่ครับ
ก็อย่างที่คุณป้ามานีบอกนั่นแหละค่ะเมนูท็อปฮิตติดลมบนของที่ร้าน
ใครต่อใครก็ยกให้เมนูเกี้ยวกรอบแผ่นบางกรอบกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
แต่แอบสืบสาวราวเรื่องก็พบว่าไม่ได้มีแค่เกี้ยวกรอบเท่านั้นนะคะ
เพราะว่ายังมีอีกหนึ่งเมนูที่กงฮวดเริ่มต้นขายพร้อมๆกับเจ้าเมนูเกี๊ยวกรอบนั่นก็คือบะหมี่เกี๊ยวน้ำ
แต่ถ้าอยากรู้ว่าที่เด็ดของทั้งสองเมนูจะอยู่ที่อะไรบ้างป้าตุ้ยของเรารออยู่ที่หน้าเตาแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับป้าตุ้ย ครับ ป้าตุ้ยนี่ถือว่าเป็นทายาทรุ่นที่สามนะครับ สวัสดีค่ะ จ้ะ
ของทางร้านเกี้ยวร้อยปีแห่งนี้นะครับผมอะมาดูสูตรกันดีกว่านะครับ
สำหรับที่นี่มีอะไรบ้างเอาเส้นก่อนแล้วกันนะครับ
ความพิเศษของเส้นบะหมี่ที่นี่เป็นยังไงครับทำเองไหม ทำเอง ทำเองนะคะ อ่าทำเอง
ใส่อะไรบ้างเอ่ย ก็เป็นสูตรของที่ร้านนะคะแต่ว่าไม่ใส่ไข่
ไม่ใส่ไข่เหรอ ไม่ใส่จะไม่เหมือนใครตรงนี้ อ่า เหรอ
แล้วมันทำจากอะไรอะครับ แป้งล้วนล้วนเลย ก็จากแป้งนะคะ สูตรของเรา
แล้วสีเหลืองมันมาจากอะไรก็เป็นอย่างนี้เองสูตรของเรามันเป็นเป็นสีแป้งอย่างนี้เอง
เป็นเส้นบะหมี่ที่ไม่ใส่ไข่ อ๋อมันแปลกตรงนี้นี่เองไม่เหมือนใคร อ่าจ้ะไม่ใส่ค่ะ
แล้วรสชาติของมันจะเป็นยังไงครับก็จะเหนียวเหนียวนุ่มนุ่มเหนียวเหนียวนุ่มนุ่มนะฮะ
อ่านี่แป้งของเส้นบะหมี่นี่ก็ไม่เหมือนใครแล้ว ป้าตุ้ยแอบกระซิบบอกหลังไมค์ว่าที่บะหมี่ของร้านป้าไม่ใส่ไข่เนี่ย
เพราะว่าที่ร้านอยากให้เส้นบะหมี่มีความเหนียวและนุ่มละมุนลิ้น
แต่ส่วนผสมหลักที่ขาดไม่ได้อย่างพวกแป้งสาลีเบกกิ้งโซดาและเกลือที่ร้านก็ยังใช้ปกติค่ะ
แต่ในเรื่องของอัตราส่วนเทคนิคการนวดและส่วนผสมนั้นอันนี้ขอบอกว่าเป็นสูตรลับจริง

อ่า เกี๊ยวอันนี้ไว้ทอดนะคะ

อันนี้เราไว้ทอดอันนี้เราไว้ต้ม
น้ำจะได้ มันแตกต่างกันยังไงครับสองอันนี้ ค่ะ
อันนี้เราจะใส่สีหน่อยหนึ่งให้ไม่เหมือนกัน
หมู หมูเราก็จะหมัก มีหวาน มีเค็ม มีพริกไทย

อ๋อหมูหมักก็ไม่เหมือนกันแล้ว ไม่เหมือนกัน

อันนี้จะบางกว่าใช่ไหม ใช่ส่วนผสมก็ไม่เหมือนกัน
ส่วนผสมในการทำก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนค่ะ

ไม่เหมือนเลย แล้วไม่บอกด้วย โอ ค่ะ ไม่บอก
เคไม่บอกไม่บอกก็ได้
นอกจากเส้นเกี้ยวแล้วอย่างอื่นที่เราใส่ในก๋วเตี๋มีอะไรบ้างครับ
มีเนี่ยค่ะอันนี้ก็คือกุ้งแห้งกุ้งแห้งนะฮะ
กุ้งแห้งนี่ต้องคัดเลือกพิเศษไหมครับ ตัวเล็กเล็กนะ ก็ตัวเล็กเล็ก อ่า
หมูล่ะหมู หมูแดงแล้วก็ส่วนสันในนะคะ
เราก็ไปย่างหมักก่อน หมักด้วยอะไรครับ
เป็นพวกสูตรของเขาอะค่ะ สูตรที่นี่แล้วก็ไปหมักแล้วก็ย่าง
ไม่ได้ต้มเหมือนอย่างที่ ก็ออกเค็มเค็มหวานหวาน รสชาติจะเป็นยังไง
แล้วก็หอมนิดนิดอ่าโอเคอันนี้เอาไปย่างนะครับ
หมักนานไหมกว่าจะไปย่างได้ ก็เป็นชั่วโมงเหมือนกัน หลายชั่วโมงนะ
แล้วค่อยเอาไปย่างให้หอมนะ จ้า อ่ามาดูน้ำซุปกันบ้างดีกว่าน้ำซุป
น้ำซุป แล้วก็ใส่แต่กระดูกหมูอย่างเดียวอะค่ะ น้ำซุปเป็นยังไงครับ
กระดูกหมูใช้ส่วนไหนเอ่ย ข้อต่างๆเนี่ยแล้วก็เคี่ยวตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
นอกจากกระดูกหมูใส่อะไรอื่นอีกไหม ไม่ใส่เลย
กระดูกหมูล้วนเลยไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่เลย.
ห้าครึ่งถึงกี่โมงเริ่มใช้งานได้ ก็สองโมงเช้า
ก็ประมาณสามชั่วโมงจ้ะก็จะใช้งานได้ไม่ต้องปรุงรสอะไรเพิ่มเติมเลย

จากนั้นแล้วก็มาใส่ลวกเส้นบะหมี่อะไรก็ว่า

เครื่องต่างต่าง อ่าโอเคถ้าอย่างงั้นผม มีตั้งชายมีอะไรใส่

จานด้วยจ้ะเดี๋ยวผมไปนั่งรอนะครับจ้ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ เฮียขาสั่งออเดอร์รัวขนาดนี้สาบานสิคะว่าไม่

ของร้านเกี้ยวกรอบหนึ่งร้อยปีสอพาณิชย์จะยียวนชวนฟินขนาดไหน ช่วงหน้ามาตามดู
เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีนะครับน้ำซุปก็เป็นรสชาติเบา
แบบโบราณจริงนะครับต้องเป็นแบบนี้ไม่ปรุงแต่งอะไรมากมายนะครับ
ตัวเกี้ยวน้ำแป้งจะหนาหน่อย พอลวกแล้วมันจะนุ่ม ค่ะอันนี้มันแตกต่างกันยังไงต้องมาชิมค่ะมาชิม ต้องต้องมา